มาเคลียร์กันก่อนกับพี่บอลเชิญยิ้มค่ะ
เรื่องที่แตกคอกับรุ่นน้องโอ้โหโชครถแห่
ต้องบอกว่าเป็นอดีตคนเคยรักแล้วกันค่ะ
เมื่อคืนนี้นะคะพี่บอลเชิญยิ้มนะคะพร้อมด้วยพี่ดอน
ทางฝั่งขวาเนี่ยค่ะก็ตั้งโต๊ะแถลงชี้แจงหมดเปลือกเลยค่ะ
เรื่องที่พี่บอลโพสต์นะคะตัดขาดโชครถแห่
เพราะว่าเรานำเสนอข่าวไปเมื่อวานเราตกใจเหมือนกันนะ

เนื่องจากการแถลงข่าวยาวเหยียดเกือบหนึ่งชั่วโมงค่ะ
เราเลยขอสรุปไทม์ไลน์ให้คุณผู้ชมได้เข้าใจพร้อมกันง่ายแบบนี้นะคะ
คือย้อนกลับไปนะคะพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีที่แล้วเนี่ยค่ะ
ตอนนั้นดังมากเราก็ไปทำข่าวด้วยนะคะ
หลังจากดังเป็นผู้แตกค่ะก็รับงานด้วยกันค่ะประมาณ สามสี่ เดือนค่ะ
โดยตอนนั้นเนี่ยโชคยังอยู่กับค่ายไทยรถแห่อยู่ค่ะเป็นสังกัดเดิมของเขาค่ะ
เดือนพฤษภาคมค่ะก่อนโชคไปบวช
โชคนี่บวชประมาณวันที่สิบเก้า ยี่สิบคุณผู้ชมก็ได้ไปปรึกษาพี่บอลกับพี่ดอนนะคะ
บอกว่าอยากยกเลิกสัญญากับค่ายเก่าค่ะพี่บอลก็ช่วยคุยช่วยเคลียร์ให้นะคะ
จนได้ยกเลิกสัญญานะคะวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนั่นเอง
หลังจากที่บวชแล้วก็ศึกออกมาค่ะ
พี่บอลบอกว่าโชคเปลี่ยนไปค่ะ
พี่บอลให้เหตุผลอ้างว่าภรรยาเอาพี่บอลไปนินทา

ใช่ภรรยาคุณโชคเนี่ยค่ะไปนินทาเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
แล้วปัญหาจุกจิกมันเพิ่ม เป็นดินพอกหางหมูคุณผู้ชม ความขัดแย้งเรื้อรังนะคะ หลายเดือนค่ะ จนมาปะทุวันนี้ค่ะคุณผู้ชม วันที่ หก กรกฎาคมค่ะ พี่บอลโชคไปร้องเพลงที่ร้านบ้านตะเกียงมีนบุรีค่ะ แล้วมีข่าวคุณผู้ชมข่าวใหญ่มาก บอลเชิญยิ้มต่อยโชคบนเวที อืม ค่ะ อืม จริงไหม
คือคนไม่รู้มาก่อนว่าเขาทะเลาะกันนะแล้วโดนตัดเพลงก็หมายความว่าพี่บอลกำลังร้องอะ
ร้องไปประมาณสามคำแล้วทีมที่ช่วยร้องเพลงของโชคเหมือนตัดเพลงขึ้นมาร้องสวนแล้วก็จบไปเลย
พี่บอลไม่พอใจไงก็หันหน้าขึ้นไปถามอะแล้วด้วยความแบบไม่พอใจอะ
ก็เลยเหมือนโกรธแล้วปรากฏว่าทีมงานพี่บอลฮือขึ้นมาบนเวที
มันก็เลยมีข่าวลือว่าแบบว่าไปแบบห้ามกันหรือเปล่าจริงไม่ได้ตีกันนะคะพี่บอลแจ้งแบบนี้ค่ะ
แล้วก็หลังจากเกิดเรื่องก็ลงเวทีแล้วมาเคลียร์กันร้องห่มร้องไห้ค่ะก็ยังเคลียร์ไม่ได้
ก็คือสรุปเลยว่าบาดหมางค่ะทะเลาะกันจริงค่ะโดยเฉพาะกับภรรยาของคุณโชค
ซึ่งพี่บอลประกาศเลยนะคะว่าคิวหลังจากนี้เหลืออีกประมาณเกือบร้อยคิว
คุณผู้ชมร้อยคิวยังไงเดือนละยี่สิบคิวถึงกุมภาพันธ์ปีหน้าค่ะ
ก็จะถ่ายทำให้เสร็จ แล้วคนไม่ happy ที่จะทำงานด้วยกัน แล้วอะ คืออย่างนี้
พี่บอลบอกว่าทำได้แต่ว่าเจ้าภาพคนไหนถ้าอยากจะแคนเซิลก็ได้อะไรอย่างนี้ค่ะ
ส่วนลิขสิทธิ์เพลงตลกรเนี่ยค่ะคนไม่ชอบทำไมไม่ใช่อะไรอย่างนี้
คือเพลงนี้คือพี่บอลบอกว่าตอนที่ติดดิวมาเนี่ยจ้างโชคมาร้อง
ดังนั้นลิขสิทธิ์ต่อไปอนาคตถ้าโชคจะไปร้องเนี่ยต้องจ่ายลิขสิทธิ์นะคะ
ไม่ได้ต่อยมันเป็นยังไงทำไมถึงไปเล่าว่าเป็นต่อยนะ คือเหมือนผมอะประมาณว่าพอเอ้าเหมือนแล้วยืนเอ้าทำไมทำอย่างนี้อะฮะทำไมทำอย่างนี้อะมีคนผมขึ้นมา มีคนผมขึ้นมา คิดว่าคิดว่าจะมีเรื่อง นั่นแหละ
เพราะเราเป็นนักแสดงเราไม่ใช่นักเลง
คือแต่เขาคือสีหน้าผมว่าไม่พอใจ
ไม่ใช่ผู้ใหญ่รังแก่เด็กเราแค่รู้สึกว่า

สิ่งที่เราโพสต์เราอยากให้ทุกคนเข้าใจ

มีการวางมวยไม่ใช่
ถ้าคุณผู้ชมเห็นช็อตนะที่เป็นภาพแนวแนวตั้งอะ

มันเป็นภาพเหตุการณ์จริง ใช่ ใช่ไหม

ทุ่มปุ๊บนะคะน้องโชคกับภรรยาเขาเนี่ยแหละค่ะ

ภรรยาเขาสวยนะชื่อน้องนัทพูดชื่อได้

ทั้งคู่ก็ยอมรับเลยค่ะคืออันนี้ก็ไลฟ์สดยาวเหมือนกัน
เกือบชั่วโมงเหมือนกันสรุปคือว่า
ทั้งคู่ยอมรับนะคะว่ามีปัญหากับพี่บอลจริง
เป็นเรื่องหยุ่มหยิมนี่แหละค่ะจากการร่วมงานกัน
มันสะสมมาเรื่อยค่ะเคลียร์ใจไปหลายรอบ
กอดคอกันร้องห่มร้องไห้เคลียร์ไปแล้ว

เดินตามเส้นทางตัวเองดีกว่าน่าจะเป็นทางที่ดีที่สุด

ไหนที่ไม่ผิด ผมก็ขอชี้แจงนะครับ มันมีปัญหาที่ มันเป็นปัญหาที่หยุมหยิมแล้วมัน มันมันอยู่ใน มันอยู่ใน มันอยู่ในใจ แจงชี้แจงแค่ในส่วนของเราแล้ว
สะสมอยู่ในใจครับ ผมก็เชื่อว่าทั้งสองฝั่งก็อาจจะมีปัญหา มีเหตุผลของของตัวเองครับ
คือหลักเลยก็คือเรื่องคิวงานนี่แหละครับที่เป็นประเด็นกันจริงก็คือ
เรื่องคิวงานแล้วก็เรื่องวงที่ทำให้ทุกอย่างมันดำเนินไปต่อไม่ได้จริงๆ
ที่รับไว้กับพี่บอลทั้งหมด ผมก็ยินดีที่จะทำทุกงานให้เต็มที่
คุณนัทภรรยาเนี่ยท้องแก่อยู่นะคะคุณผู้ชมแล้วก็เป็นผู้จัดการส่วนตัวของคุณโชค
สรุปเลยก็คือว่าทางใครทางมันดีกว่าเนาะ

ว่าที่จ้างกันไว้ที่ดีลกันไว้จะเอายังไงกันดี

ดิฉันว่าแฟนคลับก็ยังอยากไปดูคอนเสิร์ตที่พี่

ปล่อยให้มันเย็นซากันไปก่อนแล้วค่อยมาเคลียร์กันอีกทีนะคะ